ผมถามทางอาจารย์ศิโรธก่อนกันแล้วกันนะฮะ
เดี๋ยวจะถามอาจารย์สมชัยและคุณเรืองไกรด้วยนะครับ
จุดสำคัญที่คุณพิธาถ้าเกิดจะไปสู้จริงเนี่ย

ประกอบกิจการสื่ออยู่หรือเปล่าอันนี้อันนี้ใช่หรือเปล่าหรือคุณจะสู้ยังไง ผมว่าด่านแรกคือต้องเอาชัดก่อนเขาได้ได้หุ้นนี้มาในฐานะเป็นผู้จัดการมรดก นะครับอันนี้คือเรื่องสำคัญเลยความแตกต่างมีแน่นอนอ่าอันนี้คือเอาตรง นี้ก่อนเลย
ระหว่างการมีหุ้นในฐานะเป็นผู้จัดการมรดก

คือเขารอจัดสรรให้คนอื่นที่เป็นญาติพี่น้องเขานะครับ

เพราะถ้าเกิดเขาไม่ได้ถือคลองเองเนี่ยจะเป็นสื่อหรือไม่เป็นสื่อก็ก็ไม่มีความ

เรื่องแรกก่อนคือเขาเป็นผู้จัดการมรดก
หุ้นที่มีเนี่ยเป็นหุ้นในฐานะหุ้นของ
สาม คนนะครับที่ถือมรดกร่วมกัน

เรื่องของความเป็นสื่อของไอทีวีนะครับความเป็นสื่อของไอทีวีเนี่ยอ่า

โอเค ทุกคนก็ยอมรับว่า ไอ ที วี ไม่ได้ออกอากาศ

คือในทางคลื่นสัญญาณการออนแอร์ทีวีเนี่ยเขาจอดำไปนานแล้ว
นี่เถียงไม่ได้ก็สิบหกปีแล้วยุติกันไป
แต่ว่าประเด็นที่มันมีการสร้างความสับสนก็คือ
อ้างว่าในการประชุมผู้ถือหุ้นเนี่ย
ของ ไอ ที วี เนี่ยได้มีคนไปถาม

นะครับแล้วหลังจากนั้นก็มีการรายงานกันว่า
ทางกรรมการบริษัทเนี่ยได้มีการตอบ

พอไปไปนั่งไปไปนั่งอ่านจริงๆแล้วเนี่ย

ยังดำเนินกิจการอยู่ตามวัตถุประสงค์ของบริษัท

แต่บอกว่าดำเนินกิจการตามวัตถุประสงค์ของบริษัท
ซึ่งวัตถุของประสงค์ของบริษัทเนี่ยมันมีอยู่ สี่สิบห้า ข้อ
ทีนี้เวลาเวลาคนซึ่งต้องการโจมตีพิธาเอามาสื่อสาร
กันเนี่ยพยายามจะบอกว่ากรรมการบริษัท
ได้ยอมรับกลางที่ประชุมผู้ถือหุ้นว่า
ซึ่งอันนี้เป็นการสื่อสารด้วยข้อมูลที่ไม่ใช่ความจริง
สิ่งที่กรรมการบริษัทหรือผู้บริหารบริษัทเขาตอบคือ
ซึ่งวัตถุประสงค์ของบริษัทเนี่ยมีทั้งสิ้น สี่สิบห้า ข้อ
การทำสื่อเนี่ยเป็นเพียงแค่บางข้อ

คำตอบกรรมการบริษัทคำตอบผู้บริหารว่าทำตามวัตถุประสงค์บริษัท
กับการไปบอกว่ากรรมการบริษัทบอกว่าเขายังทำสื่ออยู่ในคนละความหมาย

แต่ทีนี้คนก็จะมองสองมุมแหละอาจารย์
ในมุมบางฝั่งเขาก็มองว่า
เขาก็ยังเป็นสื่อที่กำลังต่อสู้ทางกฎหมาย

เพื่อจะมาสกัดกั้นเขาอย่างเงี้ย ใช่ใช่เพราะการที่

กำลังสื่อว่าไอทีวีไม่ใช่สื่อมันถึงต้องฟื้นมามัน

อาจารย์คิดว่า ไอทีวียังเป็นสื่ออยู่ไหม ผมว่าคนทั้งประเทศก็ไม่มีใครคิดนะครับ แล้วแล้วถ้าเกิดไปถึงชั้นของเนี่ยกกตขณะนี้อาจารย์อาจารย์สมชายก็คืออยู่ในชั้นกกตใช่ไหม
ที่กรกตกำลังตรวจสอบเรื่องอยู่คำร้องต่าง

เราก็ต้องไปดูว่าว่าทางกรกตหรือว่าสารรัฐมนุนท่าน

จะมองเหมือนที่อาจารย์วิโรธมองหรือเปล่าหรือจะมอง
อาจารย์ศิโรธอาจารย์ศิโรธมองหรือเปล่าหรือว่าจะมองเหมือนที่

เพราะว่าหนึ่งก็คือตามสิ่งที่ได้พูดกัน
เรามักจะกล่าวอ้างกันว่าหลักฐานมาจากปากคำกรรมการ
ผู้บริหารว่าเป็นสื่อเนี่ยเขาไม่เคยพูดเรื่องนี้

ผู้บริหารบริษัทพูดเนี่ยไม่มีอยู่ในโลกนี้
อันที่สองก็คือสมมุติเราจะบอกว่า

ปีหกหกมีการมีการมีการสื่อสารทำนองว่า
บริษัทมีมีรายได้จากการทำสื่อแต่

มันเป็นรายได้จากทางอื่นที่มันไม่ใช่สื่อ
มันเป็นรายได้จากการ กู้ยืม
มันเป็นรายได้จากการ ดอกเบี้ยจากผลตอบแทนในเงินลงทุน
เพราะฉะนั้นหนึ่งก็คือ
ไม่เคยมีการยอมรับโดยผู้บริหารว่าเขาทำสื่อ
เขาบอกไว้แค่ว่าเขาทำตามวัตถุประสงค์ของบริษัท

มันก็ไม่เคยมีจนกระทั่งปีหกหกมี

แต่ว่าในรายได้พอไปอ่านในงบการเงินจริงๆเนี่ย
ก็ไม่ได้มาจากการทำสื่อ ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกด